เข้าไปตรวจค้นมูลนิธิบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
เนื่องจากว่าไปพบว่ามีพฤติกรรมไปหลอกลวงประชาชน
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นะครับใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นำกำลังเข้าไปตรวจค
ซึ่งมีนางสุพัฒนาจันทรรังศรีเป็นประธานกรรมการครับ
หลังพบว่ามีพฤติกรรมหลอกลวงประชาชนบอกว่าสามารถประดับชั้นยศเป็น
ถึงในพลตำรวจได้ตามยอดเงินที่บริจาคให้กับมูลนิธิ
เช่นระดับพลตำรวจตรีต้องบริจาค ห้าหมื่น บาท ส่วนพลตำรวจโทก็ แปดหมื่น บาทครับ
แล้วก็ยังมีการเปิดเป็นสำนักงานหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเรือน
โดยมีประชาชนหลงเชื่อแล้วกว่าหมื่นคนมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาททีเดียว
พันตำรวจตรีสุริยาสิงหากมลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ก็เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบบริษัทฮัทยีกรุ๊ปนั้น
มีความเชื่อมโยงกับมูลนิธิในลักษณะที่
ให้พนักงานของบริษัทนั้นแต่งกายคล้ายกับตำรวจ
แอบอ้างแล้วก็หลอกลวงเงินจากประชาชน
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในประเทศเพื่อนบ้าน
อีกทั้งแอบอ้างกับประชาชนให้ร่วมบริจาค
นามของมูลนิธิเพื่อได้ประดับยศตำรวจ
ส่วนการตรวจสอบมีการจัดตั้งมูลนิธิอาสาบรรเทาภัย
แต่ก็ไม่เกี่ยวข้องกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะปลดป้ายโฆษณาสติ๊กเกอร์ข้างรถยนต์
อ้างอิงสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกไปนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่เชื่อว่ายังมีผู้เกี่ยวข้องอีกหลายคน
แล้วก็เตรียมตรวจสอบดำเนินคดี

ที่เข้าข่ายมีพฤติการที่ แอบอ้าง
แอบอ้างเป็นรัชทายาทของประเทศเพื่อนบ้าน
เวลาที่จะไปดำเนินการ หลอกลวงนะครับให้บุคคลหลงเชื่อ

มีลักษณะที่เป็นชุด แบบนี้ครับ แล้วก็มีการติดเครื่องหมายติดยศต่างๆ
ขณะที่การตรวจค้นในวันนี้พบเอกสารการจัดตั้งมูลนิธิ และก็ไม่พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตามที่มีการโฆษณาชวนเชื่อ นอกจากนี้ยังพบเครื่องแต่งกายคล้ายเครื่องแบบของตำรวจแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆอีกด้วยครับ